หนุ่มใหญ่นั่งโก๊งเล่ากับเพื่อนพอเมามีปากเสียงกัน
เรื่องฝากกดเงินจากบัตรคนจนแต่พอพอฝากไปเนี่ยไหนละเงินที่ฝากกดไป
เพื่อนบอกไม่มี ก็นี่ไงถึงบอกว่าเรื่องเงินไม่เข้าใครออกใคร
จากเหตุการณ์นี้ไปเหตุการณ์นั้นอ้าว ก็เลยนี่แหละค่ะ
เกิดการแทงกันเกิดขึ้นเสียชีวิตนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่
อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีค่ะจุดที่ไปพบศพคือนี่แหละที่คุณผู้ชมเห็น
โต๊ะม้าหินอ่อนคนที่เสียชีวิตชื่อว่านายเสถียรธรรมทองอายุสี่สิบเก้าปี
สภาพศพนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดมีบาดแผลถูกแทงจุดสำคัญเลยคือที่คอ
ในที่เกิดเหตุนะคะพบมีดปอกมีดปลอกผลไม้ปลายแหลมยาวสี่นิ้ว
ถูกทิ้งไว้ในกระป๋องใส่น้ำส่วนผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน
ก็เพื่อนผู้ตายนั่นแหละชื่อวนายสุพศค่ะ
แล้วก็ไม่ได้หนีไปไหนด้วยนะนั่งรอบางทีอาจจะไม่ได้เกิดจาก
ตั้งใจนั่งรอนะเพราะว่าเมาไงหนีไปไหนไม่ได้
ก็อยู่ใกล้ใกล้ที่จุดเกิดเหตุนั่นแหละจากการสอบถามนายเสรีรุ่งโรจน์เจ้าของบ้าน
เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ตายมาขออาศัยอยู่ที่บ้านอยู่กันแบบนี้หลายปีแล้ว
แล้วก็เห็นดื่มเหล้าเป็นประจำผู้ตายและกลุ่มเพื่อนอาศัยอยู่ด้วยกันค่ะ
ดื่มสุราแล้วก็มีปากเสียงกันเป็นประจำ นายสุพศเพื่อนผู้ตายและเป็นคนก่อเหตุ
หลังจากที่ตำรวจไปถึงเรียกตัวมาสอบปากคำที่
เขารับสารภาพบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ดื่มเหล้ากันนั่นแหละ
กับผู้ตายเมาก่อนที่จะมีปากเสียงกันเรื่อง
บัตรคนจนค่ะเพราะว่าฝากบัตรให้ผู้ตายไปกดเงิน
แต่ผู้ตายเนี่ยเอาเงินที่ฝากไปกดไปซื้อสุรามาดื่มจนหมด
และครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกฝากไปทีไรก็ทำแบบนี้
มันหลายครั้งแล้วพอมาวันนี้จะเข้าไปทวงเงิน
เอาทวงหลายหลายครั้งที่ผ่านมาที่ฝากไป ผู้ตายบอกมาคำเดียวเลย
ไม่มี อ้าวไม่มีโมโหสิครับคว้ามีดแทงนายเสถียรจนตาย
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
เตรียมนำตัวทำแผนวันนี้ค่ะ